ย้อนกลับไปดูบทเรียนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ

หลังจากนั้นสายการบินแห่งชาติ
ก็มีการปรับปรุงพัฒนามาตรฐาน
และบริการต่างๆจนสามารถที่จะก้าวพ้นการประเมินมาได้ในที่สุด

ติดตามพร้อมกันจากรายงานโดยคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ฟิลิปปินส์เคยถูกสำนักงานบริหารความปลอดภัย
พิจารณาระงับเครื่องบินจากฟิลิปปินส์
บินเข้าน่านฟ้ายุโรปเมื่อเดือนมีนาคม สองพัน
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการพิจารณาขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
และการพิจารณาของสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสาวรัฐ
ลดระดับมาตรฐานการบินของฟิลิปปินส์จากระดับที่๑เป็นระดับที่๒

ซึ่งการระงับส่งผลโดยตรงต่อสายการบินของฟิลิปปินส์
ก่อนที่จะเป็นเพียงสายการบินเดียวที่ได้รับอนุญาตให้บินเข้ายุโรปในปี สองพัน
ซึ่งสำหรับฟิลิปปินส์แล้ว ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงมาตรฐานการบิน
ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่ดีขึ้น
ยกเลิกการระงับการเข้าน่านฟ้ายุโรปของเครื่องบินฟิลิปปินส์ทุกลำ
เป็นผลมาจากการเกิดโศกนาฏกรรมการบินขึ้นบ่อยครั้ง
ให้ความสำคัญกับมาตรการความปลอดภัยการบินมากกว่านี้
โดยเฉพาะการฝึกนักบินให้มีคุณภาพกว่าที่เป็นอยู่
สำหรับเที่ยวบินมุ่งหน้าสู่ยุโรป
ด้วยการทำข้อตกลงการบินร่วมกับสายการบินอื่น

ไปยังเยอรมนีหรืออังกฤษได้ตามปกติ
ส่วนการปรับปรุงมาตรฐานการบิน
โดยอาศัยมาตรฐานของสมาคมขนส่งระหว่างประเทศ

แต่ปัจจุบันอินโดนีเซียมีเพียงสี่สายการบินเท่านั้น
ที่ได้รับอนุญาตให้บินเข้าน่านฟ้ายุโรป
ในขณะที่อีก ห้าสิบเก้า สายการบินไม่ผ่านการประเมิน
ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้มาตรฐานการบินของอินโดนีเซีย

คงหนีไม่พ้นการเติบโตของธุรกิจการบินอย่างรวดเร็วในอินโดนีเซีย
ซึ่งเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยหมู่เกาะ

จำนวนผู้โดยสารในอินโดนีเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อย

จนทำให้การพัฒนาบุคลากรด้านการบินไม่เพียงพอ
และทำให้มาตรฐานการบินของอินโดนีเซีย
ให้อยู่ในระดับต่ำกว่ามาตรฐานโลก
จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี